ส่วนเรื่องนี้ที่ระยองค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คือทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามาตรวจสอบให้หน่อยรถคันนี้ค่ะ
มีผู้ชายคนนึงอยู่ในรถคืออาศัยอยู่ในรถกินนอนอยู่ในรถเลยนะคะ
ให้มาตรวจสอบดูหน่อยเพราะได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายคนนี้
หนีออกมาจากแคมป์คนงานเขามีบ้านนะคะ
ขับรถไปที่บ้านบ้านไม่ให้เข้า
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้า
ทางบ้านเขาเลยบอกไม่ให้เข้าอะเขาเลยไม่รู้จะอยู่ไหนอยู่ในรถค่ะ
เป็นผู้อยู่ในแคมป์คนงาน อยู่ในแคมป์แล้วหนีออกมาไงคะ
จะกลับเข้าบ้านที่บ้านไม่ให้เข้ามาอยู่แบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านฉางนะคะพร้อมทางกู้ภัยก็ไปตรวจสอบค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะที่อยู่ในรถเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายนิกรอายุสามสิบห้าปีเป็นคนงานของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
นายนิกรบอกว่าเขาเป็นคนงานจริง
บ้านเนี่ยมีนะอยู่ที่หมู่บ้านแถวแถวเนินกระบอกตำบลบ้านฉาง
แต่ไม่มีใครให้เข้าบ้านค่ะ
เพราะกลัวจะติดโควิด สิบเก้า จากแคมป์คนงานที่ตำบลมาบตาพุธ
นายนิกรบอกว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
ผมก็หนีออกมาจากแคมป์คนงานจริงนั่นแหละ

วันนี้วันที่หกแล้วนะคะที่เขาอาศัยอยู่ในรถนะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดโควิดสิบเก้านะ
อาหารการกินก็ซื้อมานั่งกินในรถ
ห้องน้ำเข้ายังไงก็ไปแวะปั๊มน้ำมันเข้าห้องน้ำ
แต่ก็เนี่ยค่ะกินนอนอยู่ในรถแบบนี้ค่ะ
แล้วนอนอยู่ข้างนอกนี่ ไปไหนมาบ้างเนี่ย
ก็อยู่แต่หน้ารถเลยครับ

นอนอยู่หน้ารถ

ร้านไหนบ้างอะ

อืมครับ

แล้วไปทำงานทุกวันป่ะเนี่ย ไม่ไปทำงานทุกวันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ไปเลย
ตั้งแต่วันแรกเลยผม

ยังไม่เอกใจ พอผ่านไปสอง

มานอนเหมือนเดิม ผ่านไปอีกก็มานอนอีก ผมเอ๊ะยังไงมันไม่ใช่
ก็จอดถามพี่ พี่ทำไมไม่

ผมเข้าเป็นเพราะอะไรเขากลัวโควิด แล้วเรามาจากไหนอะ อ้าว ก็ใช่เขาก็กลัวผิดกฎ ถูกต้องแล้ว
คุณสุรเชษคือเขามีบ้านอยู่แถวนั้น

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ตรวจสอบเอกสาร
แล้วก็ติดต่อไปที่หัวหน้าคนงาน
ก็เป็นคนงานของบริษัทแห่งหนึ่งจริงแล้วก็หนีออกมาจริง
เบื้องต้นก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
เดี๋ยวต้องรอ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงถึงจะรู้ผลนะคะ
หรือว่าสถานกักกันตัวในส่วนของท้องที่นั้นนะคะ
ก็ต้องกักตัวสิบสี่วันตามกำหนดนะคะ
แล้วก็รอผลการตรวจโควิดสิบเก้าด้วย

ที่บ้านเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ตรวจโควิดสิบเก้าหนีออกมา
ไม่รู้ติดหรือเปล่าญาติยังไม่ให้เข้าเลยนะคะเนี่ยค่ะ